คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งนะครับคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดคุณ
เขาบอกว่าคนใกล้ตัวเนี่ยทำให้เราเสียใจมากนะครับ
เพราะว่าเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ไว้จากเจ้าของร้านอุปกรณ์ขายอาหารสัตว
อุปกรณ์ขายของสัตว์เลี้ยงแล้วก็อาหารสัตว์เนี่ยนะฮะ
บอกว่าคือไว้ใจคุณตาท่านนี้มากเลย
ให้คุณตามาเก็บของเก่าที่ร้านเพราะว่าทางร้านก็จะเตรียมนะ
เศษรังเศษกระดาษอะไรที่ไม่ใช้เอามาวางไว้ข้างหน้าเลย
ให้คุณตามาเก็บได้ทุกวันเลยนะเราไว้ใจกันเราสงสารคุณตา

คุณผู้ชมฮะแต่อย่างที่บอกว่าคนที่เราไว้ใจร้ายที่สุด
คนใกล้ตัวที่ทำให้เราเสียใจก็คือคุณตาท่านนี้นะครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านขายอาหารสัตว์ขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงบอกว่า
คุณตาไม่ได้เอาแค่เศษกระดาษหรือของเก่าไป
แต่คุณตาเนี่ยมาเอาอะไรรู้ไหมคุณ เอาอะไรคะ
เสื้อผ้าสุนัขที่เตรียมไว้ขายเอาไปสองมัดด้วย
มัดนี่มันก็แพงอยู่นะเสื้อผ้าน้องหมาน่ะ
นี่ดูสิไม่ได้เอาแต่ของเก่าแล้ว

อยู่มาเอาของใหม่ที่เตรียมจะขายตั้งแผงไว้ตรงนี้นะฮะ

คือตอนแรกนะเจ้าของร้านเพชรปลางาม
ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินตำบลในเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะ
เอกใจสงสัยว่าพอเช็คสต๊อกแล้ว
เสื้อผ้าสุนัขที่เตรียมขายไว้

ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู
ปรากฏว่าเจอฮะว่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้ในช่วง
ซึ่งภรรยากับหลานสาวนะฮะได้เปิดคลิปวงจรปิดดูก็ตกใจ
ก็มาบอกเขานะครับเสื้อสุนัขที่ขโมยไปสองมัดใหญ่เนี่ย
มูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมคุณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
พอเปิดวงจรปิดเจอว่าเป็นคุณตาเก็บของเก่าเอาไป
ทางเจ้าของร้านก็ตามไปดูที่บ้านของคุณตาเก็บของเก่าก็ไปพบจริงครับ
พบเสื้อผ้าสุนัขที่คุณตาขโมยไปจริงนะครับ
แล้วก็ทางภรรยาของคุณตาก็คือคุณยายนำมาคืน
ทีนี้เจ้าของร้านได้ทำการพูดคุยคุณ
คุยกับคุณตาให้เข้าใจบอกคุณตาอย่าขโมยอีกนะ

พอเจ้าของร้านบอกคุณตาผมมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดนะ
ผมเปิดให้ดูก็ได้คุณตาก็เลยยอมรับว่าเอาไปจริงนะฮะ
โดยคุณตารับปากจะไม่ก่อเหตุอีกนะครับ
แล้วก็ทางร้านก็ไม่ได้เอาเรื่องเพราะสงสารคุณตา
ที่ต้องมาเก็บของเก่าขายหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะฮะ
เราให้กระดาษทุกวันเราให้ทุกวันเราบอกลูกน้องไว้ว่า
ลุงแกน่าสงสารชีวิตแกน่าสงสาร

ก็เอากระดาษเอากล่องเราเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยครับ

เดี๋ยวลุงแกผ่านมาแกก็จะมาเก็บอย่างนี้ทุกวัน
เป็นอย่างนี้ทุกวันเราก็เลยไม่ได้สังเกตตัวแกหรอกครับ
ว่าแกทำอะไรมั่งแต่แกก็มาเก็บกล่องกระดาษทุกวัน
แต่บังเอิญไปเจอพอไปเจอในกล้องนะครับ
เจอว่าแกได้ขโมยของ
นี่ครับคุณผู้ชมนี่คือเจ้าของร้านนะฮะ

นำเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในโซเชียล
เพื่อเตือนภัยคนใกล้ตัวอาจจะทำให้เสียความรู้สึกได้นะครับ
แต่เมื่อเห็นว่าคุณตากับคุณยายภรรยายังต้องเลี้ยงลูกพิการ
แล้วก็คุณตาแม้จะวัยแปดสิบแล้ว
ถือว่ายังต้องสู้ชีวิตปั่นซาเล้งเก็บของเก่า
หาเงินไว้เลี้ยงดูครอบครัวก็เลยสงสารครับ
ไม่ได้ไปแจ้งความแต่อย่างใดแค่บอกแค่เตือนคุณตา
นี่ท้ายสุดคุณตานะก็ยังมาเก็บของเก่าอยู่ตรงนี้นะ
เจ้าของร้านก็ยังเห็นใจยังเข้าใจคุณตาอยู่นะครับ
แต่คุณตาอย่าไปหยิบฉวยอะไรที่เขาเอาไว้ขายอีกนะ